จากเรื่องของขโมยขึ้นบ้านเนี่ยนะคะไปดูเรื่องของขโมยลักรถจักรยานยนต์กันต่อเลย
ที่ในที่ที่บอกว่ามันน่าจะปลอดภัยที่สุดกลับกลายเป็นที่ที่อันตรายที่สุดนะคะ
ก็คือที่กระทรวงยุติธรรมขออภัยค่ะกระทรวงอุตสาหกรรมแถวแถวพระรามหก
จุดนี้มีขโมยเข้าไปขโมยรถจักรยานยนต์และนึกถึงสภาพสิพี่รอปภ.
อยู่ด้านในอาคารอยู่ด้านนอกประตูแต่ไม่มีใครเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่กล้องวงจรปิดบันทึกภาพไว้ได้นะคะแต่สำคัญคือเขาใช้เวลาการก่อเหตุ
ไม่ถึงสามสิบวินาทีเร็วมากไปดูภาพกันค่ะ
มันมันแกล้งโทรศัพท์ดูนะเหมือนของมันนะ
ขั้นตอนจบอะ อ๋อ ตัว T คือ เจ ที อ๋อ ปึ๊บนี่สตาร์ทรถได้เลย
เสียบครั้งหนึ่งครั้งสองครั้งสาม สตาร์ทรถได้เลย
มันมีกุญแจอีกนะอีกดอกเลยนะ มันมันมันหลอก
มันเอากุญแจมาหลับเฉย
นับเวลาช่วงที่เขาก่อเหตุสามสิบวินาทีเท่านั้นเองนะคะ
ตามคลิปเนี่ยคนที่เขาเปิดคลิปไปเขาก็พากไป
มีสามขั้นตอนค่ะเสียบอะไรไม่รู้เข้าไปในรูกุญแจเนี่ย
ครั้งสองครั้งสามครั้งสตาร์ทได้เลย
แล้วก็ออกไปเลยเนี่ยนะคะนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ในลานจอดรถของกระทรวงอุตสาหกรรมแถวแถวพระรามหก
ภาพกล้องวงจรปิดบันทึกไว้ได้แบบนี้
จากบันทึกช่วงที่เขาก่อเหตุแล้ว
คือบันทึกภาพตั้งแต่เขาเข้ามาเลยนะ

ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนเข้ามาในกระทรวง

เห็นรถมอเตอร์ไซค์เป้าหมายเนี่ยเขา
เป็นช่วงที่เขาเข้ามานะคะตามลูกศรสีแดงเนี่ยนะคะ
คนร้ายหนึ่งคนเห็นมอเตอร์ไซค์เป้าหมาย
ลงจากรถเดินไปเลยค่ะตรงไปเลยปฏิบัติการ
ขโมยรถจักรยานยนต์สามสิบวินาที
แล้วก็ขับออกไปเลยหน้าตาเฉย
คนที่เอาคลิปนี้มาโพสต์ไว้ลงในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ
ให้คนได้เห็นได้เห็นพฤติกรรมของคนร้าย
แล้วก็ให้ช่วยตามตัวคนร้ายก็คือหลานสาวเจ้าของรถ
เขาเอามาโพสต์ไว้แล้วก็ให้ข้อมูลค่ะ

หกศูนย์เจ็ดแปด เขาบอกแบบนี้
หลังจากเกิดเรื่องแล้วไปแจ้งความกับตำรวจแล้วนะคะ
ส่วนคลิปเอามาโพสต์ให้ชาวเน็ต

ก่อนหน้านี้นะคะทางกองบัญชาการตำรวจนครบาล
ก็เคยออกมาเตือนประชาชนที่ใช้รถมอเตอร์ไซค์นะคะ
ให้ใช้กุญแจล็อกดิสเบรกด้วย
ขณะที่จอดรถเป็นการลดความเสี่ยง
คำว่าลดความเสี่ยงในการถูกโจรกรรม

ให้คนร้ายเนี่ยไม่มีวิธีในการขโมยนะคะ
แต่ว่าเป็นการป้องกันหรือว่าลดช่วงเวลา
ที่เขาทำการให้มันช้าลง